ช่วงนี้หน้าฝนหลายคนบอกว่าไม่อยากจะผ่านเข้าไปที่ร้านล้างรถหรอก
เพราะว่าแหมล้างปุ๊บฝนก็ออกมาฝนก็ตกแล้วจะล้างทำไม
แต่ว่าไปดูที่อ่างทองเจ้าของร้านคาแคร์
เขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษในการสู้หน้าฝนในช่วงนี้นะครับ
นี่แหละครับร้านคาแคร์แห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนน
สายเลี่ยงเมืองตำบลบ้านแหอำเภอเมือง
หน้าร้านติดป้ายข้อความใหญ่ตุ้มเลยนะคุณ
เอาให้เห็นกันชัดเลยโดยบอกว่า
ลูกค้าที่เข้ามาล้างรถออกไปเจอฝนตก
กลับมาล้างรถฟรีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมใบเสร็จเอามายืนยันหน่อยนะครับ
งั้นแสดงว่าต้องล้างเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งใบเสร็จนะ

เอาเป็นหลักฐานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าไปเจอฝนสกปรกมาอีกค่ะ

นำรถยนต์เข้าไปใช้บริการแบบไม่กลัวฝนยังไม่ขาดสายด้วยนะครับ

คือคุณอาประทวนสำลีอ่อนบอกว่า

ทำให้ลูกค้าหลายคนไม่กล้านำรถไปล้างหรอกค่ะ
ก็จริงนะคะ ลูกค้าบอกล้างไปก็เปลืองนะคะ แต่ก็จะหมักไว้ก็มันหลายหลายวันหลายเดือนนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ

ดูดภายในก็ยังดีนะครับแต่ข้างนอกเนี่ยโหเลอะเลยนะครับ
ก็พอเอามาล้างก็กลัวฝนจะตกใส่ทำให้รถสกปรกอีกนะคะ
เพื่อไม่ให้ลูกค้ากังวลอีกต่อไป

หากขับออกไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเจอฝนตกใส่
สามารถนำใบเสร็จมายื่นขอล้างรถใหม่ได้อีกรอบ
แบบฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม

โปรโมชั่นเหล่านี้เราก็เคยเห็นบ้างนะ
ผมก็เคยเข้าร้านที่เขาให้โปรโมชั่นแบบนี้ เคยเห็น

ทำไมคะ ล้างเสร็จออกมาฝนตกปุ๊บ อีกวันก็คิด
ถ้าจะเอาเข้าไปล้างอีกเดี๋ยวก็ตกอีก
ก็เลยล้างครั้งเดียวพอแล้ว
ภายใน ยี่สิบสี่โมงเอ้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะต้องมีอีกแหละ
ก็เลยพอละ เออไม่ล้างละ เดี๋ยวก็ตกอีก นะฮะ
ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของฝนด้วยนะครับ